นาฬิกาสามสิบสามนาทีมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
โดยเฉพาะภารกิจนำตัวน้องทั้งสิบสองคน
แล้วก็จากพระราชกระแสรับสั่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ที่ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ดูแลชาวต่างชาติ
มาร่วมปฏิบัติภารกิจให้ดี
เสร็จภารกิจแล้วให้พาท่องเที่ยวต้อนรับอย่างดี
โดยทรงรับเป็นอคันตุกะของพระองค์
กว่าจะเดินทางกลับนี่นะครับ
ทางด้านของผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผู้ว่าการยุทธศักดิ์สุพศรก็เปิดเผยนะครับว่า

ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้พาชาวต่างประเทศ

ภายในถ้ำหลวงท่องเที่ยวในประเทศไทย

ขณะนี้ได้สั่งการให้ททสำนักงานเชียงราย
ประสานงานชาวต่างชาติ
มาร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ทุกคนเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นนักดำน้ำจากอังกฤษ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานความช่วยเหลือจากสหรัฐ
ออสเตรเลียเมียนมาลาว
แล้วก็อีกหลายประเทศจีน
อีกหลายประเทศนะครับที่เดินทางเข้ามาในบ้านเรานะครับ
โดยบอกให้ดูแลคนเหล่านี้เป็นอย่างดีครับ
อย่างไรก็ตามครับหนึ่งในสามของนักดำน้ำชาวอังกฤษ

ซึ่งจะเดินทางกลับอังกฤษในคืนวันพุธที่ สี่ กรกฎาคม
โดยจะบินจากเชียงรายด้วยสายการบินไทยสมาย
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและเมื่อไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีก็จะต้องต่อเครื่องเพื่อกลับประเทศอังกฤษทันที
ไวไปไวเหมือนตอนที่เขามานะ
เขาบอกเขามาปฏิบัติภารกิจไม่ได้มาให้สัมภาษณ์สื่อ
ใช่ตอนแรกที่พูดแบบนั้นเนี่ยสื่อเองก็แบบโอ้โห
ดูทำไมพูดแรงจังแต่พอได้เห็นการทำหน้าที่ของเขาแล้วก็เลยเข้าใจ
แล้วรอบนี้ขากลับเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคุณ
คือทำงานจริงแล้วก็กลับจริงนะฮะ

จะขอใช้ช่วงเวลาสั้นในการมอบประกาศนียบัตร
แก่นายโรเบิร์ตเพื่อแสดงความขอบคุณจากประชาชนชาวไทยทุกคน
นายโรเบิร์ตได้ช่วยเหลือคนไทยทั้งสิบสามคน
พร้อมกับจะเชิญให้นายโรเบิร์ตได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งนะครับ
ด้านของนายวิรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก่อนคืนวันพุธเนื่องจากมีนัดกับแพทย์
เตรียมจะไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งนายโรเบิร์ตคือคนที่เคยมาสำรวจถ้ำหลวงกับนายเวิร์น
นายเวิร์นนี้คือคนที่มาปฏิบัติภารกิจตั้งแต่วันแรกเลย
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการสำรวจถ้ำหลวง
ก็เลยถูกเชิญเข้ามาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยนายโรเบิร์ตและนายเวิร์นเนี่ย
เคยเป็น เหมือนคนที่เป็นนักสำรวจนะนะแล้วเคยเป็นเพื่อนกันนะครับ
แล้วก็ในอดีตเป็นนักดำน้ำอาวุโส
ขณะนี้ก็อายุ เจ็ดสิบ ปีเสร็จแล้วแต่ยังแข็งแรงมากนะครับ
ในครั้งนี้นายโรเบิร์ตเป็นผู้ชี้ทางแล้วก็แนะนำแผนที่ของถ้ำหลวง
ส่วนนักดำน้ำชาวอังกฤษอีกสองคน
เวลานี้ยังประชุมกับทีมไทยในการวางแผนลำเลียงทีมหมูป่า
ออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้นะครับ
ใช่ค่ะ อีก สอง คนที่ว่าคือนายสแตนตันกับวอลเลนเทนนั่นเองนะคะ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยพอหลังจากที่มีข่าวออกไปทางสื่อของอังกฤษ

ก็เปิดประวัติสองคนนี้นักดำน้ำชาวอังกฤษ
ที่บอกว่าถือว่าเป็นกลุ่มแรกนะที่เข้าไปเจอกับน้อง
ก็พาดหัวเลยนะว่านักประดาน้ำชาวอังกฤษทั้งสองคน
ก็คือนายริกสแตนตันแล้วก็นายจอนวาเลนเทน
ซึ่งอยู่ในปฏิบัติการกู้ภัยถ้ำหลวงของไทยเนี่ย
ถือว่าเป็นหนึ่งในนักกู้ภัยถ้ำมือดีที่สุดในโลกเลยนะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำภายในถ้ำที่มือดีที่สุดคนหนึ่ง
ประสบการณ์ในการทำงานกู้ภัยถ้ำเนี่ยนะ
มีมายาวนานมากกว่า สามสิบห้า ปี ครับ
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะคะนายสแตนตันเนี่ยได้รับเครื่องราชอิสริยภรณ์แห่งจักรวรรดิบริติชเป็นการยกย่องถึงการทำหน้าที่
ทั้งนักดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ้ำ
เพราะถ้าเกิดย้อนไปก่อนหน้านี้ก็คือปี๕๔
เขาก็ได้รับการโหวตให้เป็นฮีโร่แห่งปี
จากนักดับเพลิงที่เป็นเพื่อนร่วมงานมาแล้ว
แล้วก็ย้อนไปอีกคุณผู้ชมปี๕๓
ตอนนั้นเขาได้รับเหรียญทองแดง

ส่วนทางด้านนายวาเลนเทน
นักประดาน้ำชาวอังกฤษอีกคนนึง
จริงเขาเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์นะ

และทุกวันนี้อยู่ในเมืองบริสตอล
วอลเลนเทนมีทักษะพิเศษ
คือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพเทคโนโลยี
ในการนำเอาอากาศที่หายใจแล้ว

แล้วก็เชื่อว่าทั้งคู่ได้มาใช้
ระหว่างการเข้าไปในถ้ำหลวงด้วย

มาพร้อมกับนักกู้ภัยถ้ำอีกคนนึงคือนายโรเบิร์ตฮาเปอร์

ก็ส่งทั้งสามคนมาช่วยเหลือปฏิบัติการค้นหาทั้งสิบสามชีวิต
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายวีรศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็เคยออกมาพูดแล้วไงบอกว่าผมโทรศัพท์ไปปลุกให้เขาลุกขึ้นมาจากเตียงเลย
แล้วเขาก็ยินดีรับคำมาเดินทางมาแบบไม่มีตัวเครื่องบิน
แต่ว่าทางการบินไทยก็จัดแจงอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะคะ
แต่ว่าทีนี้ต้นสังกัดในการที่ส่งนักดำน้ำเข้ามาในบ้านเราเนี่ย
เขาออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเด็กออกมาจากถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับ
บอกว่าแม้ว่าระดับน้ำในถ้ำจะลดลง
แต่ว่าการดำน้ำในถ้ำมันก็ยังยากลำบากอยู่นะ
ความพยายามในการดำน้ำเข้าไปเพื่อที่จะพาทั้ง สิบสาม คนออกมาเนี่ย

เพราะว่ายังมีความท้าทายด้านเทคนิค
แล้วก็ที่สำคัญมันยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายอย่างเลย

รายงานก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าจุดที่ทั้งสิบสามคนถูกพบเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบระยะทางคือ สอง กิโลเมตรกว่า
อยู่ใต้พื้นเนินเขาบนถ้ำลงไปประมาณ แปดร้อย เมตรถึง หนึ่ง กิโลเมตร
แล้วพื้นที่ที่เด็กอยู่ตรงนั้นเนี่ย

การที่จะเจาะลงไปเพื่อที่จะช่วยทั้งหมดออกมา

ซึ่งตอนนี้ในอังกฤษเองก็กำลังประเมินถึงพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ที่มันจะเหมาะสมเอามาระบุตำแหน่งใต้ดินได้อย่างแม่นยำ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้เชี่ยวชาญเห็นสมควรว่าอุปกรณ์นี้
สามารถทำงานได้ในสภาพนี้
จะส่งอุปกรณ์ที่จำเป็นมาไทยทันที
สมทบในปฏิบัติการการช่วยเหลือนะคะ

ส่วนนักดำน้ำชาวเบลเยี่ยมนะครับนายเบนเรเมนันนะครับ
ที่มาร่วมภารกิจในการช่วย สิบสาม ชีวิตครั้งนี้ด้วย
บอกว่างานยากที่จะนำตัวทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำได้
ก็คือเรื่องของการว่ายน้ำออกมา
โดยระบุว่าทุกคนว่ายน้ำไม่เป็นและดำน้ำไม่ได้นะครับ
ฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยฮะ It's quite warm in there, so about twenty-six degrees, and water is.
เพื่อให้พวกมันกลับกลับมาที่กลุ่มกลับกลับ
แล้วเราต้องติดตามว่าว่าจะเอาพวกมันออกมาจากถ้ำ
เพราะว่าพวกมันอยู่๒๓กิโลเมตรในสถานการณ์ของถ้ำที่สำคัญ
ปัญหาว่าเวลาไม่ได้อยู่ทางเรา
เพราะว่าพวกมันต้องกลับมาใน๓วัน
และสถานการณ์ก็จะกลับกลับไปและกลับไปได้
เพื่อทำให้พวกมันไม่มีทางเข้าไป
นายบอกว่าพวกมันคงบรรยาสที่๗วันอีก
เพราะมันจะคงไม่ได้ช่วยกันหรือได้ต้องกลับมา
ใช่มี๒ผู้ดรงการชอบพวกมันประชาชนัด

และแน่นอนมันเป็นวินาทีที่ดี
เธอได้ได้ยินอะไรจากพี่เบ้อท่านหรือเปล่า
Gonna be a real challenge. None of them can swim, you said. นี่แหละกลายเป็นประเด็นที่

คำตอบของนายเบนเรมนัลที่ถูกพิธีกรในการสัมภาษณ์
ก็สัมภาษณ์หลายเรื่องว่าสภาพของเด็กเป็นอย่างไร
เขาเปิดเผยว่าสภาพเด็กตัวผอมมากกล้ามเนื้อลีบ
แต่ว่าซิลก็ดูแลให้อาหารแล้วก็ซิลเสียสละเข้าไป
ที่จะอยู่กับเด็กสี่เดือน
แล้วก็พิธีกรที่สัมภาษณ์บอกโอ้โหดูจะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะฮะ
แต่สิ่งสุดท้ายนะครับที่ผู้ให้สัมภาษณ์คือนายเบนได้กล่าวต่อพิธีกร
ก็คือบอกว่ามันเป็นความท้าทาย
เพราะเด็กว่ายน้ำไม่เป็นดำน้ำไม่ได้
พิธีกรก็ถอดคำพูดนี้เด็กว่ายน้ำไม่เป็นเลยเหรอ?

เด็กก็โตแล้วนะหมายถึงว่าเออแล้ว
เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยเด็กต่างจังหวัดโอ้โหกระโดดน้ำตุ้มตามว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าในคลิปตอนที่เจอเนี่ยมันจะมีช็อตที่น้องๆลื่นด้วยไงแล้วเหมือนกับเพื่อนเขาก็ยังบอกเอาขึ้นมาขึ้นมา แต่พอได้ข้อมูลตรงนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องดูด้วยหลังจากนี้เพราะว่าทางหน่วยซีลผบ.หน่วยซีลเองก็บอกใช่ไหมคะว่าทางหน่วยซีลเนี่ยก็เข้าไป
เหมือนกับจะเริ่มสอนให้น้องได้ว่ายน้ำได้ดำน้ำใช้หน้ากากด้วย
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยทางด้าน ขอ ง รอง แม่ทัพภาค ที่สามเนี่ย Expecting heavy rains in coming days.

บอกว่าตอนนี้ฝึกเด็กว่ายน้ำอยู่
แล้วก็เด็กได้ฝึกว่ายน้ำกับหน่วยซิลสนุกสนานนะครับ
เราก็ต้องดูว่าจริงแล้วเด็กว่ายน้ำเป็นหรือเปล่านะครับ
ซึ่งนายเบนเรมานันนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในถ้ำนะครับ
บรรดานนักดำน้ำยกให้เป็นมือหนึ่งของประเทศไทยนะ
เปิดโรงเรียนสอนดำน้ำที่จังหวัดภูเก็ต
ถูกตามตัวมาร่วมภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวง
ร่วมกับทีมดำน้ำของคุณเอนรินทรณบางช้าง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ต้องดูว่าคำพูดของนายเบน
หมายถึงการว่ายน้ำและดำน้ำในสภาพที่ไม่เหมาะสมอย่างในถ้ำหรือเปล่า
เพราะในถ้ำมีอุปสรรคอะไรมากมายทั้งเรื่องของหินเรื่องของระยะทาง
เรื่องของน้ำขุ่นเรื่องของการต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
และอุปกรณ์ต่างเนี่ยนะครับ ค่ะ